รวมไปถึงเรื่องราวดีเกี่ยวข้องกับเยาวชนเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยเราก็ถูกใจไปด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามีน้องกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาไปแข่งขันไปแข่งขันแข่งขันอะไร
แข่งขันสาวไหมแล้วก็สิ่งประดิษฐ์จากรังไหม
คุณผู้ชมบอกเลยว่าฝีมือเด็กไม่ธรรมดาไอเดียของเขาก็บันเจิดเลิศล้ำ
ไปดูกันว่าผลงานของน้องนั้นเป็นอย่างไร สาวสาวทั้งนั้นเลย อุ้ยสาวครับสาว
ใช่ครับสาวไหมสาวไหม อันนี้ไม่สาวค่ะอันนี้หนุ่มเขาก็สาวไหมได้ ใช่ไหม
นี่คือการสาวไหมอย่างแท้จริงนะก็คือเนี่ยค่ะการต้มรังไหม
แล้วเราก็จะเอาเส้นไหมใยไหมเนี่ยออกมาจากรังไหมแล้วก็สาวให้มันเป็นเส้น
เพื่อที่จะเอาไปทอเป็นผ้าไหมต่อไปครับเป็นบรรยากาศภายในงานแข่งขันสาวไหม
และสิ่งประดิษฐ์จากรังไหมระดับประเทศนะจัดที่อาคารเรือนไทยในอุทยาน
รสองอำเภออัมภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนี่เอง งานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อให้ ครับ
เยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงผู้ที่มีอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ได้เห็นถึงความสำคัญของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย
งานนี้นะเขามีการแข่งขันแบ่งออกเป็นหกประเภทค่ะ
มีทั้งการแข่งขันสาวไหมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากรังไหม
ก็คือเอารังไหมที่เราสาวหมาออกมาแล้วนี่นะเอาไปทำอะไรต่อ
รังไหมนั่นน่ะหลายอย่างเขาก็เอามาแข่งขันกันนะคะ

กว่าสามสิบแปดคนจากสิบเก้าจังหวัด
โดยการแข่งขันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นจริง
แต่ละคนงัดฝีไม้ลายมือการประดิษฐ์นี่โอ้โห นี่คือพานเหรอคะ?
ถูกต้องค่ะเป็นเหมือนพานพุ่มที่นำมาจากทำมาจากรังไหม
เอามาตัดเอามาพับเอามาตกแต่งเป็นแบบนี้
สวยมาก ใช่ค่ะสีเหลืองๆนี่คือสีธรรมชาติของรังไหมนะ
ส่วนสีเขียวสีฟ้าอันนั้นก็ไปย้อมสีออกมาเพื่อให้สวยงามเห็นไหมคุณ ครับ
สวยสดงดงามเนี่ยดูสิคะเป็นฝีมือของเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ธรรมดาจริง
หลังจากประกวดเสร็จแล้วนะคะผลงานที่ชนะเลิศ
ก็จะถูกนำไปจัดแสดงในงานตรานกยูงพระราชทานสืบสารตำนานไหมไทย
ครั้งที่สิบสี่ที่ศูนย์การแสดงสินค้าเมืองทองธานี
ช่วงวันที่สามสิบกรกฎาคมถึงสิงหาคมต่อไปด้วย

นี่เป็นการเหมือนกับว่าคัดเลือกผลงานดีเด่น
เฟ้นหาฝีมือทักษะของนักศึกษาของเยาวชนในแต่ละจังหวัดระดับภูมิภาคก่อน

ก็คือช่วงสิ้นเดือนนี้สามสิบกรกฎาคมถึงสี่สิงหาคม
ใครอยากจะไปเห็นรังใหม่ที่นำมาประดับตกแต่งเป็นพานสวยแบบนี้
ไปดูกันได้เผื่อจะได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจ
แต่อย่างผู้ประกอบการบางคนเอารังไหมเนี่ยมาทำเป็นเหมือนพวกเครื่องสำอางนะ

เอาเป็นที่ขัดหน้าขัดสิวเซียนอะไรอย่างนี้

ได้เดี๋ยวนี้เขาก็นำรังไหมมาทำแบบเป็นแบบวัสดุจากธรรมชาติ
เอามาประดิษฐ์ประดอยเป็นสิ่งของที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้

แล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสินค้าพื้นเมือง
สินค้าธรรมชาติแบบนี้ให้มีราคามากขึ้นด้วย
ยินดีสนับสนุนเด็กด้วยนะคะให้เด็กรู้จักการสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นด้วยนะ